ออกจากตลาดกันก่อนคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาไปที่นครราชศรีมา
วันนี้ถามคุณผู้ชมไปว่าลอตเตอรี่เก่าที่ไม่ถูกรางวัลเอาไปทำอะไร
บางคนก็บอกเหมือนในข่าวนี้เลยเอาไปทำกระทงค่ะ
จะบอกเลยว่ามันใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้วใช่ไหมล่ะ
เจ้าลอตเตอรี่เก่าที่มันเยอะเหลือเกินเต็มบ้านเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรก็ลองมาประดิษฐ์เป็นกระทง
เอาไปขายสร้างรายได้ได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะ
เพราะลอตเตอรี่เราซื้อมามันก็มีมูลค่านะแต่ตอนนี้มันไม่ถูกรางวัลมันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
ก็ไปต่อยอดสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มให้มันได้เลย
คุณยายนำวัสดุเหลือใช้ซึ่งมันก็คือลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลเนี่ยมาทำเป็นกระทงให้มันสวยงาม
ในช่วงที่ว่างจากการขายอาหารตามสั่งคืออาหารงานหลักก็คือขายอาหารตามสั่ง อ๋อเหรอ

ก็เตรียมทำกระทงเอาไว้ขายสร้างรายได้เสริมนะจ๊ะ
คุณยายบอกว่าเป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่มาก
ก็จะนำลอตเตอรี่ที่เขาตรวจว่ามันไม่ถูกรางวัลเนี่ย

ก็เลยทำให้มีลอตเตอรี่สะสมอยู่เยอะมากนะคะก็คุณยายก็เลยนำลอตเตอรี่เนี่ยมาลองประดิษฐ์เป็นกระทงไหม
สีสันมันดูแบบสวยงามแปลกตาดี
แล้วก็เตรียมวางขายในงานประเพณีลอยกระทงของชุมชนด้วย
เปลี่ยนกระดาษลอตเตอรี่ที่มันไม่มีราคา
ให้กลายมาเป็นกระทงสวยงามแล้วก็สร้างมูลค่า
ค่ะ มีราย ได้ขายได้ ราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง
กระทงหนึ่งใบใช้ลอตเตอรี่หกสิบถึงหนึ่งร้อย
ใบ ที่เอามาทำเป็นกลีบกระทงนะคะพันรอบฐานกระทงตกแต่งขาย
วางขายเนี่ยกระทงละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
ไม่แพงราคาไม่แพงนะคะ
ตอนนี้ยอดสั่งจองเข้ามาก็จำนวนมากแล้ว
ทำให้มีรายได้เป็นพันบาทอยู่เหมือนกันนะ

กว่าจะถึงช่วงลอยกระทงก็น่าจะเยอะอยู่
เพราะว่ามันเก็บเอาไว้ก่อนได้ไง
เข้าใจนะอัน นี้ตามภาพนะตามภาพนะอัน นี้ก็ขออนุญาตนิดนึงแล้วกันอืม อืม

ใช่ใช้เป็นแบบขนมปังเป็นกระดาษอะไรอย่างนี้
แต่ผมเข้าใจแล้วแหละว่ามันทำมาแล้วแต่ก็เป็นไปได้ก็ลองเปลี่ยนดู
ถ้าเกิดว่ารักษณะกระทงที่ทำมาแล้วแบบนี้นะคุณลอยไปอะแป๊บนึงคุณก็เก็บ เก็บ
แล้วก็ไปทิ้งใช่ซึ่งบางคนเขาอาจจะลอยในอ่างในบ้านอะไรอย่างนี้ถูกไหมลอยแค่นั้น
แล้วก็เก็บไปทิ้งแต่ถ้าเกิดคุณจะไปลอยในแม่น้ำลำคลองก็อาจจะต้องเลือกวัสดุที่มันสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติด้วยนะคะ
ก็เอามาเป็นไอเดียแล้วกันสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองก็มี
พวกลอตเตอรี่เก่าก็ลองเอามาทำเองก็ได้
จะได้ไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตางค์ซื้อหรือถ้าใครอยากจะอุดหนุนคุณยายก็ได้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคุณยายเขารับงานในช่วงเนี่ยลอยกระทงเหมือนกันช่วงนี้ก็ออเดอร์ค่อนข้างเยอะนิดนึง
บอกแหละว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัสดุที่มันไม่สามารถย่อยสลายได้ก็เก็บ
ลอยไปแป๊บนึงเอาเก็บ แล้วก็ไปทิ้งจะได้ไม่เป็นแบบว่ามลพิษทางแบบเนี่ยสิ่ง แวดล้อม เนาะ ธรรมชาติ ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ